ไม่สนใจแล้วค่ะ เรียกว่าสิ้นสติมันเป็นไปเลยทีนี้สติแตกไปเลย เพื่อนๆมีแซวถามว่าเออหมอโอ๊ครู้สึกยังไงได้บ้าง

ฉันชอบคลิปอะค่ะคุณผู้ชมบอกว่าผัวอยู่นี่
มีการหึงห่วงกันเล็กน้อยน่ารักดี ค่ะ